ความเคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยเมื่อวานใครเจอกลุ่มผู้ชุมนุมคาร์ม็อบบ้าง
คาร์มอบคือเขาบอกว่าไม่มาประชุมใช่ไหม
ไม่มาประชุมไม่มาโหวตพิธาด้วยนะก็ลาออกไป

ผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างก็ลาออกไป

โดยนายอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชน
นัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
มวลชนต่างก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเพียบเลยในขบวน
เพราะว่าตามแผนกิจกรรมของคาร์มอบเนี่ยจะเคลื่อนขบวนไปจุดสำคัญต่าง
สี่จุดคือกองบัญชาการกองทัพบก

จุดสุดท้ายเราจะไปสิ้นสุดกันที่
หอศิลป์กรุงเทพมหานคร

หรือคือจะไปยื่นหนังสือลาออก

หลังจากหนึ่งไม่มาติดภารกิจ
ไม่มาไม่พอแล้วก็คงไม่โหวตให้พิธาด้วย
การเคลื่อนขบวนของผู้ชุมนุมนะครับใช้มอเตอร์ไซค์นำหน้าไป
นำหน้าไปมีรถกระจายเสียงรถขยายเสียงด้วย
มีการกดตาแป้นแป้นแป้นแป้นไปตลอดครับคุณผู้ชม
จุดแรกไปถึงกองประชาการกองทัพบกก่อน
ก็มีทหารนายเวรนะนะของกองบัญชาการกองทัพบกนะก็เป็นตัวแทนออกมารับ
กลุ่มมวลชนก็เอาตุ๊กตาหมูกับรถถังทำไมอะ

เขาบอกว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงความเกียจคร้าน

นอกจากนี้โปรยกระดาษที่เป็นใบลาออกของสมาชิกวุฒิสภา
หน้าประตูกองประชาการกองทัพบกด้วยนะครับ
จากนั้นจึงเคลื่อนขบวนต่อไปที่กองบัญชาการกองทัพเรือ
ยื่นหนังสือให้กับตัวแทนของหน่วยงานต่างเช่นกันนะครับ
ตัวแทนไปชี้แจงกับมวลชนบอกว่า
ผู้ชุมนุมผู้ชุมนุมฟังก่อน
สาเหตุที่ท่านผู้บัญชาการ ทัพเรือเนี่ยนะ
เพราะว่าท่านติดภารกิจไง
ติดภารกิจงานวันลำลึกเหตุการณ์รอสอร้อยสิบสองไง
ส่วนที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นยังไง
นะครับตำรวจนะครับเตรียมแผนรองรับมวลชนอย่างแน่นหนา
แล้วปิดประตูหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วางกำลังข้างในก็เพียบข้างนอกก็เพียบ
นะแล้วเอาผ้าใบสีฟ้ามาปิดที่ป้ายด้วยนะครับ
ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะคือแหม
มันเคยโดนก็มีประสบการณ์นะเนาะนะครับ
มาคลุมไว้ป้องกันการลื้อทำลายการพ่นทรงพ่นสีป้าย
จุดนี้เนี่ยมวลชนทำกิจกรรมเผาพริกเผาเกลือด้วย
แล้วยื่นหนังสือนะครับแต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์แทรกซ้อนใด
กลุ่มมวลชนก็ไปต่อไปรวมตัวกันที่หอศิลป์
โดยนายอานนท์นำพาขึ้นเวทีปลาใส
ให้กำลังใจชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักเก้าไกล
แล้วย้ำว่าแปดพักต้องจับมือกันให้แน่นนะ
แล้วขอให้ประชาชนร่วมกันออกมาต่อสู้
แล้วเรียกร้องเลยสวที่ไม่ลงมตินะนะครับ
ลาออกไปลาออกไปนี่อันนี้กลุ่มเขาเรียกร้องแบบนี้
แล้วก็นัดรวมตัวกันอีกครั้ง สิบเก้า กรกฎาคม
โอ้วันโหวตอีก วันโหวตนี่ ค่ะ

เคารพมติของประชาชนเสียงข้างมาก
โหวตนายกรัฐมนตรีซะ

ของทางกลุ่มที่เขาสนับสนุนพักเก้าไกล

ก็เห็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่แค่มวลชนเฉย
คนดังศิลปินอย่างคุณก้องห้วยไร่พี่เสกโลโซ

คือจะรู้เลยว่าจุดยืนทางการเมืองของเขาชัดเจน

อย่างคุณก้องห้วยไร่ ถูกต้องค่ะก็มีการโพสต์นะ ส้มมาเลย
คุณก้องเนี่ยโพสต์คือปกติเราจะเห็นอยู่แล้วล่ะ
ว่าโพสต์ของคุณก้องก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมือง
ประกาศตัวว่าเชียร์สีส้มสนับสนุนก้าวไกล
ล่าสุดเนี่ยค่ะข้อความที่เขาโพสต์นะ
ก็เหมือนกับแบบประมาณว่ามีเสียงอะ

ตัดทุกอย่างออกไม่มีคนปกติที่ไหนหรอก

คืนนี้เจอกันปีกไม้สายสองผมก็เล่นคอนเสิร์ตทุกวันนั่นแหละ
มีเสียงก็ออกเสียงเก็บไว้ทำไม
งดออกเสียงในการโหวตครั้งที่ผ่านมา
ไม่ใช่แค่คุณก้องห้วยไร่

พี่เสกก็โพสต์เชียร์พรรคก้าวไกลสุดใจเหมือนกันนะ
ประกาศเลยบอกว่าตอนที่เลือกตั้งเนี่ยโอ๊ย
บ้านที่บ้านนี่ก้าวไกลยกบ้านค่ะ
แล้วตอนที่ก้าวไกลกำลังต่อสู้กับเกมการเมือง
ตอนนี้มารุมร้าวหนักเหลือเกินอยู่ตอนนี้นะ
พี่เสกออกมาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจชาวสีส้มด้วยเพลงเพลงนี้ลองฟังค่ะ
ขอเราไปที่กับนักสู้ทุกคนครับผู้ชนะครับเพื่อนๆครับ
พอจบเพลงนี้พี่รู้เลยว่าเพลงอะไรต่อ เออเพลงอะไร
จักรยานสีส้ม
ไม่มีนะเขามีจักรยานสีแดงนะ
พี่พูดถึงเรื่องสีส้มสีแดงนี่เอาจริงเดี๋ยวให้ดูก่อน

แล้วพี่เสกโลโซเนี่ยคือเขาบอกว่า
ไปเล่นคอนเสิร์ตอันนี้คือที่สมุทรสาครนะ

ลุกขึ้นมาสู้ใช่ไหมแล้วพี่เสกออกมาโพสต์ด้วย
บอกว่าถ้าส้มไปไม่ถึงฝันเราก็จะสนับสนุนแดง
นี่โพสต์นี้ของพี่เสกคนไปเม้นต์เป็นพันเลยนะ
ครับแต่นอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คุณการวิพากรภรรยาของพี่เสก
เห็นบอกว่าน่าจะอยู่คนละทางกับพี่เสกนะ

ถึงขนาดว่าพี่เสกโพสต์ไว้บอกว่าทำยังไงดีเมียเชียร์คนละพรรค
แล้วถ้าไปดูในอินสตาแกรมของพี่การเนี่ยนะ
โพสต์ร่ายยาวถึงประธานยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
แล้วก็ชื่นชมชื่นชมหลายอย่างเลยคุณผู้ชม
คนละทางซะแล้วชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์บอก
น่าจะต้องไปเคลียร์กันเงียบในห้องแล้วล่ะ
เฮ้ยไหนบอกพี่เสกทั้งบ้านเลือกเก้าไกลนะเมื่อกี้

หลายบ้านเนี่ยนะ ถ้าถ้าเป็นสถานการณ์เป็นแบบนี้นะ

พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาจัวปั๊บลุกหนีเลย